พี่จ้าพี่จ้าพี่

ถ้าคุณพี่รวย
จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บ

กราบหาก่อนนอนตอนราตรี

ขอให้พี่รีบรวย
ถ้าเมื่อไรไปดู

ให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู

ส่วนหลุมและให้ไอ้หนุ่มงงงวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่
งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
ถ้าไก่วันขึ้นปีใหม่
ดวงไม่เหลเกินไปพี่คงถูกหวย
อยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอราน
คงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวย
ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตู้
ให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโก่ง
แล้วไปซื้อยกทรงเอามาใส่ให้สวย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะ
ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไป

เนี่ยไม่น่าใช้ตัวช่วยเลยอะ